คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยละกันเกี่ยวกับส่งของ
พนักงานส่งของเอาอีกแล้วขนส่งเป็นเหตุสังเกตได้
แต่เรื่องนี้ดูแล้วจะขมวดคิ้วหรือดูแล้วจะอมยิ้มลองดูเองละกันค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเขาทำหน้าที่ของเขาบ้านหลังนี้ไม่ได้ปิดประตูรั้ว
เจ้าของบ้านเองไม่อยากให้คนที่มาส่งของโยน โยนพัสดุ
เดี๋ยวของแตกของพังของเสียหายเลยเปิดประตูไว้ให้เอาของมาตั้งเลยละกัน

ซักผ้าห่มเอาไว้ตากเอาไว้แล้ววันนั้นลมมันแรงพี่เบิร์ต
พัดราวตากผ้าจนมันล้มแบบนี้ ครับ
พนักงานส่งพัสดุคนนี้พอมาทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วใช่ไหม
เอาพัสดุมาวางถ่ายรูปแล้วนี่เก็บราวตากผ้าตั้งให้ตรง
แล้วจัดผ้าห่มผ้านวมเนี่ยให้ดีหลังจากนั้นก็ออกจากบ้านไป
โอ้เราเคยเห็นนะเพื่อนบ้านที่มาช่วยทำ
แล้วเขาเขียนข้อความเมื่อตากผ้าห่มไว้แล้วออกไปทำงาน
วันนี้ลมแรงสิ่งที่เห็นคือภาพความประทับใจนี้
คือก็อยากขอบคุณพนักงานขนส่งคนนี้แหละที่ทำเกินหน้าที่นะนะ
อันนี้ถือว่าเกินหน้าที่แต่มันคือเรื่องที่ดีไง
ไม่ใช่ว่าเออฉันมาส่งพัสดุผ้าห่มผ้าห่มจะเป็นยังไงก็ช่าง
ฉันไม่ใช่แม่บ้านของบ้านหลังนี้
ผมว่านะนอกจากเขามีจิตสาธารณะที่ดีแล้วเนี่ย
กลับไปที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะ คุ้นเคย
คุ้นเคยคือมีคนบอกให้เขาทำด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่คือถ้าเกิดคนที่แสดงความคิดเห็นแบบนี้ได้เนี่ย
ว่าที่บ้านตัวเองก็คือต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน
ก็ต้องทำต้องช่วยกันที่บ้านต้องช่วยกัน

ช่วยกันคือมือซ้ายช่วยมือขวา